จำเลยปากสุดท้ายครูปรีชาไปที่ศาลด้วยนะคะ
คือยืนยันเหมือนเดิมคำเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ไปถึงหมวดจรูนด้วยนะหมวดจรูนถามจริง
ใครขายลอตเตอรี่ให้หมวดจรูนหมวดจรูนเนี่ยตอบว่าให้รอกันต่อไป
ซึ่งหมวดจรูนยืนยันเหมือนเดิมว่าก็ยังจำไม่ได้เนี่ยนะคะ
เอาบรรยากาศที่ศาลกาญจนบุรีวันนี้เป็นการนัดสืบพยานจำเลย
สุดท้ายในคดีคดีที่ครูปรีชาไคร่ครวนเป็นโจทยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลในความผิดฐานยักยอกทรัพย์และรับของโจร
ครูปรีชาพร้อมด้วยนายวรยุทธ์บุญวงศัยเป็นทนายความ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินและทีมทนายความเดินทางมาถึงศาลค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงสี่สิบห้าคือไปตั้งแต่เช้าเลยนะครูปรีชาบอกว่า
ตั้งแต่เริ่มสืบพยานโจทย์นัดแรกจนถึงวันสืบพยานจำเลย
นัดสุดท้ายวันนี้ความรู้สึกเหมือนเดิมไม่รู้สึกกังวลใด
รู้สึกสบายและเชื่อว่าอีกไม่นานความจริงจะปรากฏ
ยืนยันเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลร้อย
พร้อมกันนี้อยากจะฝากไปถึงหมวดจรูนว่าตั้งแต่เริ่มสืบพยานจำเลยนัดแรกจนมาถึงวันนี้
วันสุดท้ายเนี่ยตัวเขาเฝ้ารอที่จะได้เห็นโฉมหน้าของแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่
ชุดที่ถูกรางวัลให้กับหมวดจรูนแต่ ยังค่ะ นับจนถึงวันนี้ เขาก็ยังไม่เห็น ได้เห็นไหมคะ อ่า น่ะ
ด้านร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่าจนถึงวันนี้รู้สึกสบายเหมือนกัน
สบายไม่วิตกกังวลอะไร สบายใจ สบายใจ ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายไม่ได้วิตกกังวลอะไรเชื่อว่าที่ผ่านมานำเสนอข้อที่จริงต่าง
สารได้รับฟังไปหมดแล้วส่วนที่ครูปรีชาเขาฝากถามถึงว่า
ไหนล่ะแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้ขอให้รอต่อไป
จรูนบอกแบบนี้เพราะจำไม่ได้จริงว่าซื้อมาจากแม่ค้าคนไหน
แต่เชื่อว่าคดีนี้ทั้งสองฝ่ายต่างต้องรู้ตัวดีว่าอะไรคือความจริง
สารนะคะนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้เพราะสืบพยานทั้งโจทย์และจำเลย
เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว รอค่ะ สี่ มิถุนายนนี้ สิบสามนาฬิกาค่ะ ครบแล้ว
อ๋อก็อีกประมาณเดือนเศษนะคะรอกันมานานอันนี้เป็นสารชั้นต้นใช่ไหม